ดาวพฤหัสสบดีเพิ่งย้าย
แปลว่าดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลง
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ

เย้ เอาหมอไก่ หมอไก่มาจากไหนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับหมอไก่ตรงกลางเลยครับ ตรงกลางเลยค่ะ
โผล่มาวันอาทิตย์แบบนี้ตื่นเต้นนะคะเนี่ย

หมอไก่วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไม่หยุดเหรอ?

แต่ว่าอย่างที่บอกว่าดาวพฤหัสบดีมีการย้าย
แปลว่าดวงของแต่ละราศีก็มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วย
เพราะฉะนั้นวันนี้หมอไก่จะมาพูดถึงสี่ราศีที่ดวงดีขึ้นหลังจากดาวพฤหัสย้าย

ราศีแรกเลยนะคะที่แบบว่าโอ้โหชีวิตเนี่ยชีช้ำกะหล่ำปีมาก
ช่วงที่ผ่านมาชีวิตเนี่ยโอ้โหเหมือนกับละครหลังข่าวเลย
นั่นก็คือชาวราศีธนู
ชาวราศีธนูเนี่ยอย่างที่บอกไปช่วงที่ผ่านมาจะทำอะไรมันมีอุปสรรคปัญหาติดติดขัดขัด
จะทำอะไรให้สำเร็จสักอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะคะ

แต่ต่อจากนี้ไปโอ้โหเหมือนปลาที่ได้น้ำ
เหมือนชีวิตได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งนึงนะคะ
อุปสรรคปัญหาเนี่ยมันคลี่คลายนะคะหมดเคราะห์หมดโศกหมดกรรมสักที
ต่อจากนี้ไปทำอะไรก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะชัดเจนมาก

ใช่อุปสรรคอะไรที่เคยติดขัดเนี่ยมันก็จะหายไปแล้ว
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่มีเงื่อนไขอย่างหนึ่ง ก็คือ
ก็คือต้องทำงานด้วยตัวเองนะคะจะไปไหว้วาดให้คนอื่นทำเนี่ยมันไม่ได้

ยินดีด้วยกับราศีธนูและราศีต่อไปได้แก่

ชาวราศีเมทุนเนี่ยเรียกว่าช่วงที่ผ่านมาก็เจอปัญหาเยอะนะ
แต่ว่าถ้าเทียบกับธนูเนี่ยคือน้อยกว่าธนูเยอะ

ก็คือถือว่ามันก็มีอุปสรรคมีปัญหาพอสมควรนะคะ
แต่ว่าต่อจากนี้ไปชีวิตจะดีขึ้น

โดยเฉพาะในเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของความรัก

เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องของการงานการทำมาหากินนะคะ
มีโอกาสดีเข้ามาในชีวิตนะคะ
ทำอะไรมันก็ประสบความสำเร็จได้ง่าย
ไม่ต้องมีอุปสรรคมีโอกาสดีเข้ามามีผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์

ใครที่ยังโสดอยู่ โดยเฉพาะโดยเฉพาะคนที่โสดมานานนะคะ จะมี โอกาส
มีโอกาสที่จะมีคนมาชวนลงจากคาน

ซึ่งคนที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้หน้าตาดีมาก
แต่เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่นะเป็นคนที่มีอนาคต
มาได้ เรียกว่าดีมาก

ใช่ค่ะส่วนถ้าสมมติว่าใครที่มีคู่แล้ว
อะไรอยู่ตลอดนะคะต่อจากนี้ไปคือจะดีขึ้น

แน่นอนสำหรับชาวราศีเมทุนนะคะ

ชาวราศีกันเนี่ยเรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะตั้งตัวได้

ใช่ค่ะแต่ว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นเสาหลักที่มั่นคงให้กับครอบครัวเลย

มั่นคงมากขึ้นนะคะชาวราศีกันฟังแล้วโอ้โหต้องจิตใจต้องแบบเข้มแข็งต้องสู้ต่อไป
คือชาวราศีกันเนี่ยเรียกว่ามีโอกาสที่จะมีทรัพย์สินชิ้นใหญ่ เพิ่มมากขึ้น นะ ค่ะ
เช่นพวกบ้านรถที่ดิน ถ้าใครที่มีแล้วก็จะมีอีก

ใช่ค่ะถ้าใครที่ยังไม่มีก็จะมีฐานะเนี่ยจะเขยิบไปอีกขั้นหนึ่ง
ถ้าจากฐานะปานกลางก็จะเป็นฐานะ ดี อ่าจากที่ดีก็กลายเป็นเศรษฐีคือดีมาก ดี ขึ้น อุ้ ย
ดวงดีดวงมาฟ้าเปิดเลยนะ ถ้าจะ ลงทุนหรือทำกิจการหรือธุรกิจอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างคะ ใช่ ค่ะ อ่า
ถ้าสมมติว่าทำเกี่ยวกับเรื่องของกิจการงานใหม่ค่อนข้างดีแต่ว่าไม่ใช่ในเรื่องของการส่องขันน้ำมนต์

ใช่ค่ะก็คือไม่ใช่โชคลาภจากการเสี่ยงดวงจะเป็นโชคลาภที่เกิดจากการลงมือทำ
อ่าจะดีมากมีโอกาสได้ผลตอบแทนเยอะ
และอีกหนึ่งราศีได้แก่ ชาวราศีกุม

ชาวราศีกุมช่วงที่ผ่านมาชีวิตเงียบมากเงียบจนได้ยินเสียงนกอะมันมันเงียบจริงๆ จิ๊บจิ๊บ
มันนิ่งมาก เงียบมาก มันสงบ มาก
ใช่ค่ะก็คือมันเหมือนกับมีกรอบมีกรอบของมันเอง
ก็คือมันจะทะลุกรอบไปไม่ได้แต่ต่อจากนี้ไป
จะดีขึ้นใช่ไหมคะ ค่ะ จะทะลุกรอบได้แล้ว
มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
สิ่งที่คุณทำทำมาเหนื่อยมาเนี่ยผู้ใหญ่เริ่มมองเห็นแล้ว
คนนี้มีความสามารถควรจะหนุนควรจะดันนะคะดี
อีกเรื่องหนึ่งที่ดีมากเลย ก็คือเรื่องของการเงินโชคลาภก็คือ

ชาวราศีกุมเนี่ยมีโอกาสได้ลาบจากหลายทางนะ
ทั้งในเรื่องของโชคลาภที่เกิดจากการทำงาน
อาจจะมีงานเข้ามาเยอะก็เลยทำให้คุณมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ส่วนอีกทางหนึ่งเนี่ยก็คือในเรื่องของโชคลาภที่ได้มาแบบฟุก

ฟุกแบบอยู่ดีได้มา
เช่นในเรื่องของโชคลาภกับลาบลอยนั่นแหละนะคะ
หรือว่าลาบที่ไม่ได้แบบปกติ
ก็คือเช่นเหมือนกับไปเป็นในหน้าแล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่น
ได้มาได้มาแบบฟลุกอะไรอย่างนี้
ถือว่าดวงดีเลยนะสำหรับสามราศีนี้นะคะ

แต่ว่าสมมุติราศีอื่นที่ดูอยู่
อยากจะเสริมดวงให้มันดียิ่งขึ้นทำยังไงคะ
อ่าจะมีวิธีนะคะสามารถทำได้ทุกราศีเลย นะคะ ค่ะ
เพราะว่าคนเก่งเนี่ยไม่สู้คนเฮงนะคะ ถูกค่ะ
อย่างแรกเลยนะก็คือควรจะไปไหว้พระปางสมาธิ

ถ้าสมมุติว่าใครที่นึกไม่ออกพระปางสมาธิเอ๊ะเป็นยังไง

แล้วเวลาไปเนี่ยไม่ให้ไปมือเปล่า
ให้เอาพวงมาลัยดอกดาวเรืองเนี่ยจำนวนห้าพวง
หลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไม ต้องห้าพวง ทำไม ต้องห้า พวงคะ
เพราะว่าเลขห้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของดาวพระหัส นะคะ
รับรองไปตามนี้ดวงดีแน่นอน ค่ะ

มีอีกนะคะหลังจากที่เราไปไหว้พระแล้ว

ใช่ค่ะให้ตักบาทด้วยอาหารที่มีสีหมากสุก

หมากสุกไม่ใช่เอาหมากไปถวายพระ

สีหมากสุกเนี่ยก็คือเป็นสีออกสีส้ม

ส้มออกเหลืองแก่อะไรอย่างนี้นะคะ
เช่นพวกอย่างแกงส้ม ห่อหมกอืม

แล้วยังมีเคล็ดลับเสริมดวงยังไงอีกไหมคะ
ค่ะก็คือให้ท่องคาถาอิติปิโสแปดทิศ
โดยการให้คุณเนี่ยอาจจะท่องก่อนที่จะออกจากบ้านก็ได้นะคะ
หรือว่าท่องก่อนนอนก็ได้ท่องเป็นประจำ นะคะ จ้ะ
โดยเฉพาะวันพระรหัสเนี่ยท่องอย่าให้ขาด นะโดยการอย่างแรกก็คือท่องนโมสามจบก่อนจากนั้นก็คือท่องคาถาตามที่ขึ้นหน้าจอนี้ไว้ เลย อ่า ค่ะ อ่าถ่ายรูป เก็บไว้ได้เลยนี่ เป็นวิธีการเสริมดวงนะคะ
ใช่ค่ะ สำหรับใครที่คิดว่าอุ๊ยราศีฉันทำไมดาวพฤหัสย้ายแล้วดวงยังไม่ดียังไม่เฮง

สามารถทำบุญตามที่บอกไปได้ทุกราศีเลย ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรื่องของบทสวดต่างเราจะไปติดตั้งเอาไว้ในนั้น
แล้วคุณผู้ชมก็ไปตามดูเอาได้นะจ๊ะ
ต้องวันนี้ขอบคุณหมอไก่มากเลยนะคะ

มาแนะนำเคล็ดลับดีให้กับคุณผู้ชมด้วยนะ

เพราะว่าเรามีความสุขวันหยุดก็ไม่จำเป็นถูกไหม